ที่เกาหลีใต้นะครับมีนักกีฬาไทยสังกัดสโมสรแกนูล่าสามคน
แข่งขันในรอบสองครับประเภทชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
วรพบชื่นค้าครับมือวางอันดับหกใช้เวลาเพียงยี่สิบหกนาที
เอาชนะทางฮอจุนซูจากเกาหลีใต้ไปสองเกมรวด
ยี่สิบเอ็ดสิบ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ผ่านเข้ารอบสาม
ขณะที่สุรสิทธิ์อารีบารมีกุลครับมือเจ็ดของรายการ
พลิกล็อกแพ้ให้กับคิมออจินจากเกาหลีใต้หนึ่งต่อสองเกม
สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบแปด และ

พรชัยครับแซงเอาชนะ แชจีอุงนะครับจากเกาหลีใต้สองต่อหนึ่งเกมสิบเจ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบหก และ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ก็ผ่านเข้ารอบสามครับ
รายการนี้จะแข่งขันกันไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบหก ธันวาคมนี้ส่วน
ต้องบอกกันเนิ่นนะครับจะแข่งพร้อมกันทั้งเจ็ดคู่ เวลา สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดคู่ระหว่างบางกอกซิตี้เปิดบ้านพบกับการท่าเรือ
หากว่าการท่าเรือนั้นชนะจะคว้าแชมป์ทันทีไม่ต้องดูผลคู่ของชลบุรีแต่ถ้าเกิดเสมอหรือแพ้ก็ต้องลุ้นให้ชลบุรีที่จะไปเยือนเกษมบัณฑิตนะครับ
ผลการแข่งขันเหมือนกันนะครับคือเสมอหรือว่าแพ้ไปเลยนะครับการท่าเรือถึงจะปลอดภัยต่อการที่จะสามารถคว้าแชมป์สมัยที่สองได้ครับ
แต่ถ้าเกิดแต้มเท่ากันเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดนะครับในการดูผล กฎระเบียบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงวันศุกร์ใกล้ๆแข่งขันดีกว่าครับ